คือรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อวิ่งขึ้นสะพานภูมิพล
และเกิดล้อหน้ามันระเบิด
ทำให้รถเสียหลักไปชนราวสะพาน
และคนที่อยู่ในรถคือคนขับผู้เป็นพ่อ
มีภรรยาแล้วก็มีลูกวัยแค่ขวบเศษ
ปรากฏว่าพอชนราวสะพานเสร็จนะครับ
ผู้เป็นภรรยาแล้วก็ลูกวัยขวบเศษ
กระเด็นออกจากหน้ารถตกลงไปด้านล่าง
และตกจากความสูงกว่าร้อยเมตรนะครับ

ซึ่งเป็นทั้งสามีและเป็นพ่อของลูกเนี่ย
เสียใจคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของความเสียใจด้วยฮะ
นี่แหละครับ ข้างล่างของจุดเกิดเหตุ

แต่ว่าข้างล่างเป็นจุดที่ผู้หญิงแล้วก็เด็ก

แล้วก็นายภัยรัฐเชื้ออานอายุสามสิบหกปี
ชาวชุมชนร่มกล้าวเขตและแขวงคลองเตยกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นผู้ขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
เข่าสุดร้องไห้โฮแล้วก็โผล่เข้ากอดศพลูกสาว
อายุราวขวบเศษและภรรยาก็คือนางสุภาพร

นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางพื้น
บริเวณหอนาฬิกาด้านล่างตรงใต้สะพานภูมิพลหนึ่ง
บริเวณแยกหอนาฬิกาถนนเพชรหึง
หน้าสวนสุขภาพคลองลัดโพตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดง

จากเหตุรถบรรทุก สิบแปด ล้อยางหน้าแตก
เสียหลักพุ่งชนขอบทางตรงโค้งลงสุขสวัสดิ์บนสะพานภูมิพล
จุดนี้เมื่อพุ่งชนราวสะพานแล้วนะครับ
คนที่อยู่ในรถกระเด็นออกจากรถ
ทะลุกระจกหน้าตกลงไปข้างล่างทันทีนะครับ
นายภัยรัฐให้การทั้งน้ำตาด้วยความเสียใจ

บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์จากพระรามสาม

เพื่อจะเร่งส่งงานให้ทันก่อนวันหยุดยาววันปีใหม่

กลับไปฉลองปีใหม่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์

ยางด้านหน้าซ้ายเกิดระเบิดขึ้น
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนราวสะพานด้านข้าง
ภรรยาและลูกสาวที่นั่งฝั่งซ้าย

ร่างพลัดตกลงสู่ด้านล่างความสูงกว่าร้อยเมตร
เสียชีวิตทันทีนะครับ กำลังจะไปไหนมาจากไหน จะไปไหนอะพี่ จากท่าเรือ จะไปส่งไอ้ตรงบางบอนเนี่ยพี่ มาสามคน ยางระเบิด ใช่ครับ เหรอแล้วมากันกี่คนนะครับ แล้วเหตุมันเกิดยังไงพี่ อ๋อยางระเบิดใช่ไหม แล้วพุ่งพุ่งชนราวสะพานเลยเหรอ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
แล้วก็สอบปากคำคนขับอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากความประมาทของคนขับ

จนทำให้เกิดอุบัติเหตุสุดสลดในครั้งนี้นะครับ

จังหวะนี้แหละฮะสะพานภูมิพลก็ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอก สาม องค์ประกอบที่สำคัญนะนะครับ
รถคนถนนทุกอย่างต้องพร้อม

แต่วันนี้ มันเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นก่อนนะคะครับ